ท่านผู้ชมครับยังจำโคตรพลอยของคุณลุงคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองได้ไหมฮะ
แถวระยองแถวจันทร์เนี่ยลอยเยอะนี่ฮะ
เขามีเหมืองไงอุ้ย โคตรพลอย

แกบอกของแกเนี่ยสามพันห้าร้อยกรัต

แกขอขายกระหลัดหนึ่งก็
เท่าไหร่ไม่รู้เอาเป็นว่าแกขายสามร้อยห้าสิบล้านบาท
อ่าสามร้อยห้าสิบล้าน

แกก็กลัวว่าจะขายไม่ออก เพราะว่า
มันเป็นโคตรพลอยที่ได้เป็นมรดกตกทอดกันมา
พอมาถึงมือแกเนี่ยนี่แกใส่ถังเอาไว้นะสามร้อยห้าสิบล้าน

เดี๋ยวถ้าขายออกจะหาถังที่ดีกว่านี้
ให้เจ้าของใหม่มันมีอาถรรพ์
เจอวิญญงวิญญาณเจอสิ่งเล่นลับอะไรพวกนี้

แกก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
มาพิสูจน์ให้หน่อย มาพิสูจน์ให้หน่อย
ถ้าจะซื้อก็ไม่ว่าอยากให้มาพิสูจน์ให้หน่อยนะฮะ
เผื่อคนที่เขาอยากจะซื้อไปเนี่ยเขาจะได้สบายใจ
วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปกับนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่จังหวัดระยองนะฮะ
จะไปดูว่าโคตรพลอยของลุงสมศักดิ์เนี่ย
มันมีวิญญาณอะไรสิงอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าลุงสมศักดิ์บอกว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ย
โอ้โหเจอสิ่งเล่นลับเจออุบัติเหตุชีวิตไม่มีความสุข

แต่ก็กลัวว่าคนจะมาซื้อเนี่ยเขาจะกลัวเลยอยากให้หมอปลาเนี่ยดูให้

แล้วลุงสมศักดิ์ก็พาหมอปลาเข้าไปดูด้านใน

แล้วเอาโคตรพลอยที่เก็บซ่อนเอาไว้ใต้หมอนออกมาให้ดู

หมอปลาต้องใส่แว่นดูเลยอะ นี่ สวมแมสสวมแมสแล้วก็จับมาดูอย่างนี้นะฮะ
หมอปลาพอเห็นโคตรพลอยอันนี้นะครับทุกผู้ชมครับบอกแปลกใจ
บอกว่าโคตรพลอยนี้เนี่ยตอนแรกเห็นจากข่าวนึกว่าเป็นวัสดุคล้ายพลาสติก
พอมาเห็นกับตาได้ลองจับดูเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ย คือมันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้
มันไม่ใช่แค่พลาสติกมันก็มีลักษณะเหมือนกับดูที่มันมีอะไรมากกว่านั้น
ดูหนักจะเป็นหินหรือจะเป็นพลอยอะไรก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูอีกทีหนึ่ง
นี่มีผู้เชี่ยวชาญมาดูแล้วหรือยังนะคะ
ส่วนโคตรพลอยนี้จะมีอาถรรพ์มีวิญญาณสิงอยู่หรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าหลังจากได้สัมผัสยืนยันว่าไม่มีนะฮะ

ไม่มีวิญญาณไม่มีผีอะไรสิ่งทั้งนั้น
ถ้ามีจริงเนี่ยหมอปลาต้องอาการออกไปแล้ว

น้ำตาไหลหาวผอืดผอมอะไรไม่มีเลย
ลุงสมศักดิ์บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยไหนมาแล้ว
เอาหินขนาดใหญ่ของพ่อที่เจอพร้อมโคตรพลอยมาให้หมอปลาดูด้วย

นี่ช่วยหน่อยเถอะไหนก็มาแล้วดูหินอีกสักก้อนหนึ่ง
นี่ฮะอันนี้ศีรษะบังอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ

คือหินนี้เนี่ยมันมีลักษณะแปลกจากหินทั่วไป
ลุงสมศักดิ์แกบอกว่าถ้าเอาแม่เหล็กไปวางนะมันติดกับหินเลยมันมีแรงดูด
อ๋อเหรอมันอาจจะเป็นแร่อะไรหรือเปล่า
นี่เพราะฉะนั้นหมอปลาบอกนี่แม่เหล็กเห็นไหม อ่า หลุดตึ๊บเลย

หมอปลาบอกว่าโอ้โห ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องพลอยเรื่องหินอะไรหรอก แต่ดูดูไม่แรง

ลุงเอาไปให้อาจารย์หรือผู้ เชี่ยวชาญดูดีกว่า คือ
อย่างอาจารย์ออสที่กรุงเทพอย่างนี้โคตรพลอยอย่างนี้ให้อาจารย์ออสท่านดูให้ได้นะ
เหมือนกับมีคนมาคอยเพ่งคอยจ้อง
ผมว่าเอาจริงเจ้าของหรือพ่อน่ะที่เอามาก็คงห่วงห่วงพลอย
แต่หมอปลามาดูจะได้รู้ว่า สื่อสื่อได้
คือณวันนี้นะไอ้เรื่องการสื่อเนี่ย ตาอย่าไป มุ่งตรงนั้นเลย
ประเด็นนะวันนี้ผมอยากให้ตา วันจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวนัดกับอาจารย์ออส เอาไปพิสูจน์มา ของจริงผมยิ่งตายง่ายเข้าไปอีกแล้ว ใครจะมาฆ่า
ต้องกลัวเรื่องใครฆ่าเดี๋ยวมาให้ทนายมาเลย
ผมดิ ผมว่าที่จะตานอนหลับตาจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่าตานอนให้หลับบอกกูจะขอตัวเนี้ย
อาถรรพ์ที่ตากลัวนะผมก็ขอว่าให้อาถรรพ์นั้นเป็นพลอยของจริงที่เธอ ไม่ บางครั้งอะคนที่ครอบครองครั้งแรกก็อาจจะหวง
พอเราไปแตะต้องไปสัมผัสเขาปุ๊บเฮ้ยมาตักมาเตือนมากล่าว
อย่างเงี้ยผมเลยคิดแบบนี้อะ ตาไม่มีหรอกถ้าเขาห่วงปั๊บ
เนี่ยแค่ผมแตะปั๊บผมแย่แล้วอันนั้นแสดงว่าเขาไม่อยากให้
ใครครอบครองแต่วันนี้พอผมแตะปั๊บเนี่ย
ผมไม่เกิดอาการต่อต้านอะไรเลย
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องอาถรรพ์วิญญาณอะไรพวกนี้ตัดทิ้งไปได้ไม่มีแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับลุงสมศักดิ์บอกว่าฟังหมอปลาแล้วก็สบายใจ
พร้อมกับขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยพิสูจน์ให้
ทีนี้ก็มาว่ากันเรื่องโคตรพลอยเม็ดนี้ว่าจะเอายังไงต่อ
ลุงสมศักดิ์บอกว่าอันนี้แกบอกนะว่าน้ำหนักเนี่ย
น่าจะสักสามพันห้าร้อยกรัฐมูลค่าเนี่ยมันคงสูงประมาณสามร้อยห้าสิบล้านบาท
ในมุมของลุงนะ หรือ มันอาจจะหลักหมื่นล้านก็ได้นะลุงบอก
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเท่าที่ลุงถามถามมาเนี่ย
แต่ละคนบอกไม่เคยมีใครเคยเจอโคตรพลอยใหญ่แบบนี้มาก่อน
ซึ่งลุงบอกค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นของแท้แน่นอน
เพราะเคยเอาไปให้นักค้าพลอยหลายคนเนี่ยเขาตรวจสอบให้แล้ว
เขายืนยันว่านี่คือโคตรพลอยของจริง
มันโล่งอกสบายใจหน่อย ขึ้นเยอะว่าหมอปลาก็ว่าไม่มีอะไร
ไม่มีสิ่งอาถรรพ์เกี่ยวกับพลอยก้อนนี้
มั่นใจตอนที่ว่าเอาไปให้ญาติยายล่าตะบุญดูปุ๊บ
เขาบอกเลยว่าถ้าอันนี้ใครว่าเก๊ผมยืนให้เชื่อดคอแล้วไม่เอาฟาร์มเลย
เช็คให้มันขาดไป ผมมันจะได้สบายใจด้วย
ไม่ใช่ว่าผมหลงว่าเก๊แท้กับผมคนเดียวไม่ใช่
ต้องห้องแล็บแล้วก็คนที่ดูเป็น
เจ้ากรรมในเวรเป็นพันแล้วมั้ง

เจ้ากรรมนายเวรที่ว่าเขาให้มามอบให้มา
แล้วนอกนั้นก็ญาติพี่น้องลูกหลานก็เอา
หรือว่าทำบุญวัดวาต้องการอะไรก็ให้หมด
นี่ฮะเพราะฉะนั้นนาริสก็เลยบอกกับลุงสมศักดิ์บอก

ผมพานักค้าพลอยมาด้วยเขาเชี่ยวชาญเรื่องพลอย
พี่สมบูรณ์ติ่งต้อยนี่พี่สมบูรณ์มาด้วยนะฮะ
คุณนฤทธิ์ก็เลยให้ช่วยดูให้หน่อยนี่พี่สมบูรณ์นะ
พี่สมบูรณ์ก็ได้ดูเรียบร้อยแล้วโคตรพลอยลุงสมศักดิ์
พี่สมบูรณ์บอกกับเรานะครับบอกว่าได้ตรวจได้จับดูแล้ว
มันคือพลอยจริงนั่นแหละ ยืนยันว่าคือพลอยจริง
ท่านผู้ชมครับแต่มันคือพลอยดิบ ไม่ใช่พลอยปลอมด้วยนะ
มันเป็นพลอยดิบอยู่นะฮะ แล้วประสบการณ์ของพี่สมบูรณ์เนี่ย
เขาบอกมีประสบการณ์สิบกว่าปีค้าขายรับซื้อพลอยมา
ไม่เคยมองพลาดยืนยันว่าพลอยของลุงสมบูรณ์เนี่ย
คือพลอยจริงเป็นพลอยดิบแต่ราคาเนี่ยมันไม่ได้สูงแบบ
หลักหมื่นล้านร้อยล้านอย่างที่ลุงสมลุงสมศักดิ์บอกหรอก นะ
ไม่ถึงนะฮะ โคตรพลอยเม็ดเนี้ยมันใหญ่ใหญ่แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนอะ
สำหรับพี่สมบูรณ์คุณนฤทธิก็ถามว่าเอาพี่ ไม่ถึงหมื่นล้าน
ไม่ถึงร้อยล้าน ถามจริงถ้าถ้าขายเนี่ยเท่าไหร่
พี่สมบูรณ์บอก น่าจะสักสี่ห้าล้านนะ ใช่สี่ห้าล้านนะฮะ เท่าไหร่คะ ก็เยอะนะ แต่ก็ลดลงมาจากของคุณลุงแกอยู่นะ เออ
มันของแท้เพราะมันเป็นพลอยดิบอยู่ เป็นพลอยดิบ เออยังไม่ได้เผา
ไม่ได้อะไรไม่ได้เผา ตั้งแต่ทำพลอยมาเนี่ยเคยเจอใหญ่

ครับผมเคยซื้อประมาณแค่สี่ล้านห้าล้าน
ก็คือหลักล้าน ครับ สองสิบกว่าหลักก็ประมาณห้าล้านก็มีแล้วแต่มันแตกหรือไม่แตก
แต่คุณลุงเมื่อกี้ดูของคุณลุงเมื่อกี้เนี่ยมั่นใจว่าพลอยนั้นคือพลอยแท้ พลอยแท้
แล้วก็ดูก็ดูว่าเป็นพลอยแท้อยู่ครับมั่นใจว่าเป็นของแท้อยู่
อาจะว่ากันไปนี่พลอยของลุงสมศักดิ์แกสี่ห้าล้านนะฮะ
อย่างน้อยเนี่ยภาษาชาวบ้านบอกขี้หมูขี้หมาก็สี่ห้าล้านนะอยู่ในมือเนี่ย
อ่า คือนาริสสัมภาษณ์พี่สมบูรณ์เสร็จพี่สมบูรณ์บอกโอ้ยร้อยล้านไม่ถึงหรอก

นี่นาริสยังนอนอยู่บ้านลุงสมศักดิ์ยังไม่ยอมกลับเลย

ทุกผู้ชมครับระหว่างที่หมอปลากับลุงสมศักดิ์เขาพิสูจน์โคตรพลอยกันอยู่เนี่ย
เราสังเกตไปเห็นภรรยาของลุงสมศักดิ์นะฮะ

มีอาการแปลกร้องไห้ออกมา

นี่คุณนฤทธิก็เลยไปถามบอก ป้าเป็นอะไรหรือเปล่า
คือภรรยาลุงสมศักดิ์บอกว่าเธอกับสามีเนี่ยเจอโคตรพลอยก้อนนี้นะ
ตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วนะครับ

ไม่เคยคิดว่าจะเป็นสิ่งของมีค่าอะไรเลยนะ
ตั้งแต่ได้มาเนี่ยเจอแต่เรื่องร้ายเห็นวิญญาณมาเดินรอบเตียงก็มี

แต่ตัวเธอเนี่ยเจอแต่เรื่องดีถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
เคยถูกรางวัลสามตัวหน้าก็มีนะ
ถามว่าถูกจากเลขอะไร

นี่

นี่ฮะได้เงินตอนนั้นเนี่ยหกแสนนะฮะถูกลอตเตอรี่
เคยถูกรางวัลที่สี่ด้วยได้สี่หมื่น
งวดล่าสุดฝันว่ามีคนมาบอกเลข๕๑
ไม่ทันซื้อไม่ทันซื้อ
ไปซื้อสองเก้าเอ้ายังถูกอีก

เนี่ยภรรยาลุงสมศักดิ์บอก
ก็เลยเชื่อว่าเอาละตัวสามีอาจจะเจอเรื่อง

เดี๋ยวฟังเธอหน่อยนะฮะ มันดีใจกับเสียใจ
มันก็ไปด้วยกันแต่ถามว่า ทีแรกถ้าเรารู้ตั้งแต่ทีแรกว่าแต่ของมีค่าทำไมพ่อกับแม่ไม่อยู่กับเรานะอยู่กับเราให้รู้ว่าเออ พ่อเก็บไอ้นูนไว้เก็บไอ้หนีไว้เนี่ยแล้วอยู่อยู่มามาอยู่กับลูกแล้วอยู่อยู่มามีคนมาบอกว่าอุ้ยอันนี้มันราคาเท่านู้นเท่านี้แล้วถามว่าป้าหลับได้ไหมป้าหลับไม่ได้นะอืมป้าหลับไม่ได้จริง ๆใจนึกถึงคือให้ออก เอาออกไปจากบ้านเราแต่มันจะได้ว่านี่ก็คิดถึงพ่อแม่ด้วยใช่ไหม
แล้วจะได้เปิดประตูมามานั่งมายืนอะไรบางที
เปิดประตูก็ไม่ได้กลัวใครจะมา
อุ้ยเนี่ยบ้านเนี่ยมีไอ้นั่นไอ้นี่อย่างเงี้ย
คือป้าร้องไห้เนี่ยป้าเครียด คือประมาณว่าสามีบอกเอา ค่ะ
เขาตีราคามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาก็สี่ห้าล้าน
ยังไงเนี่ยฝากหมอปลาไว้ก่อนได้ไหมเพื่อความปลอดภัย
เมื่อก่อนคิดเอาเองสามร้อยห้าสิบล้าน ค่ะ
ใส่ กระป๋องไอ้สีเทาเมื่อกี้ ใส่กระป๋อง
แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยก็มีคนยืนยันแล้ว
เพราะฉะนั้นหมอปลาเนี่ยก็เลยรับฝากจากลุงสมศักดิ์นะฮะ
เมื่อก่อนนี้สามร้อยห้าสิบล้านนะ อย่างน้อยก็สี่ห้าล้านนะรัชพร

ใช่ค่ะดิฉันมองไม่เห็นนะคะเพราะว่ากระป๋องสูงมาก

ว่านี่คือโคตรพลอยสี่ห้าล้านอย่างน้อย
หมอปลาจะดูแลให้ลุงสมศักดิ์ชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะเดี๋ยวจะรอให้ถึงวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้
หมอปลาจะส่งคนมารับลุงสมศักดิ์ที่บ้านที่ระยอง

ไปหาอาจารย์ออสที่ห้องแล็บอาจารย์ออสที่มเกษตร
เดี๋ยวจะให้อาจารย์ออสเนี่ยช่วยพิสูจน์ให้
พลอยแท้พลอยเทียมพลอยจริงมีมูลค่าแบบไหนอะไรยังไง

เดี๋ยวลองฟังดูก่อน

หมายความว่าลุงจะให้พลอยผมไปดูแลก่อน

แล้ววันจันทร์ลุงค่อยไปฟังผลแล็บที่อาจารย์ออส

ถ้าลุงโทรหาผมไม่ติดแสดงว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดนะ

บอก
อันตรายผมเพราะไม่ดีของคนที่เขาจะมากวนทางบ้านให้คนมีของเยอะ

ก็เลยฝากหมอปลาไปเพื่อความปลอดภัยของผม

ไปอันตรายหมอปลาแล้ว
นี่ฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอวันจันทร์หน้าลองพิสูจน์อย่างทางหลักวิทยาศาสตร์

นาริสก่อนกลับมาก็ดูเลขเครื่องซักผ้าของคุณป้าอีกสักที

หนึ่งนะอุตส่าห์ให้เลขไปนะ